มีกระแสการวิพักษ์วิจารณ์ตามมาต่อเนื่องเลยนะคะ
มีหลากหลายเรื่องราวที่เกี่ยวกับเรื่องของขันแดง
อย่างที่กรณีล่าสุดที่ทหารบุกเข้าไปตรวจยึดขันแดง
ที่บ้านพักของอดีตสอสอที่จังหวัดน่านใช่ไหมคะ
ก่อนหน้านี้ก็มีการดำเนินคดีกับหญิงสาวชาวเชียงใหม่ค่ะ
รวมทั้งยังมีการเชิญนักข่าวไทยรัฐไปทำประวัติ
ไปดูกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในโลกโซเชียลกันล่าสุดว่ามีอะไรกันบ้างค่ะ
ชาวเน็ตนั้นออกมาวิพากษ์วิจารณ์ประเด็นนี้นะคะ
ส่วนใหญ่ก็แสดงความเห็นเรื่องการจับกลุ่มขันแดง
ล้อเลียนทำนองว่าแค่ขันใบเดียวก็กลายเป็นภัยความมั่นคง
มีภาพจากสมาชิกเฟซบุ๊คลายนี้นะคะ
โพสต์ภาพล้อเลียนพร้อมระบุข้อความเหน็บแนมในแนวที่รัฐบาลกลัวขันอาบน้ำสีแดง
จากภาพล้อเลียนแล้วก็ยังมีคลิปวีดีโอด้วยค่ะ
ล่าสุดมีผู้เข้าไปชมกว่า สี่หมื่น ครั้ง
ยังไม่หมดเท่านั้นค่ะกระแสขันแดงร้อนแรงมากขึ้น
ชาวเน็ตหลายคนออกมาโพสต์แล้วก็แชร์ภาพเป็นถังแดงกับโอ่งแดงที่ใหญ่กว่าขันแดง
แล้วก็มีคำพูดท้าทายต่างออกมา
ส่วนทางด้านสื่อต่างชาติหลายสื่อให้ความสนใจเรื่องขันแดงเช่นเดียวกัน
มีรายงานข่าวเรื่องการจับกลุ่มขันแดงครั้งนี้นะคะ
การดำเนินคดีครั้งนี้แสดงให้เห็นว่ารัฐบาลทหาร
ไม่ยอมรับความเห็นที่แตกต่างจากผู้ที่ไม่เห็นด้วย

ทำให้สถานะของรัฐบาลทหารไทยในระดับโลกตกต่ำ
และควรช่วยกันกดดันให้รัฐบาลทหารยุติการกดขี่ข่มเหงผู้ที่คัดค้านอย่างสันติ
และทำตามสัญญาที่เคยให้ว่าจะคืนการปกครองในระบอบประชาธิปไตยค่ะ